ฉันวิ่งหนีเลยเข้าตลาดดีกว่าไปเช็คราคาสินค้าวันนี้นะคะดูซิว่าราคา
ปรับเปลี่ยนหรือเปล่าแอบกระซิบเลยนะราคาหมูปรับลดลงมาด้วยมาดูกันค่ะ
หมูเนื้อแดงวันนี้นะคะลดลงมาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ค่ะคงที่ค่ะแปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็ยังคงที่นะจ๊ะห้าบาทต่อฟองค่ะ
ทีนี้ไปเช็คราคาของผลไม้กันบ้าง
ช่วงนี้ผลไม้บ้านเราออกเยอะเหมือนกันนะคุณเนาะ
มาดูค่ะฝรั่งกิมจู ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
แคนตาลูปสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
มะละกอฮอนแลนด์แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ชมพู่ทัพทิมจันทร์วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม